แล้วเนี่ยไทยรัฐทีวีสัญจรครั้งที่สี่แล้วคุณม่วนมากเลย

ไปที่มหาสารคามกันมาเดี๋ยวเราไปติดตามความสนุกในงานครั้งนี้กันเลยนะคะ
ต้องบอกว่าโอ้โหได้รับความสนอกสนใจจากพี่น้องชาวอีสานชาวมหาสารคามกันเยอะเลยทีเดียว
กับไทยรัฐทีวีสัญจรครั้งที่สี่ค่ะ
รอบนี้เนี่ยนำความสุขแล้วก็ความสนุกไปให้พ่อแม่พี่น้องถิ่นอีสานม่วนกันถึงจังหวัดมหาสารคามนะ
จัดงานอยู่ด้านหน้าศูนย์การค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์นะคะ
ครั้งนี้ก็มีบูธกิจกรรมจากรายการของไทยรัฐทีวี
แล้วก็ความมันบนเวทีให้ชาวมหาสารคามได้ร่วมสนุก
พร้อมกับแจกรางวัลติดไม้ติดมือกลับไปด้วยค่ะ
นำทีมมาโดยนี่นี่พูดตามสคริปต์เลยนะ
ผู้ประกาศสุดสวยเขาเขียนอย่างนี้
คุณดาวสุภาษารามหาผู้ประกาศสวยดูสวยปะล่ะ
จากไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยก็คุณดาวสุภาษรามหาคามินนะคะ

ก็ออกลีลาสุดแซ่บด้วยเอาไปดูความมันวันนั้นกันซิ ดิฉันทำใครออก
Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน Yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน Yes แน่นอนคนนี้ yes yes yes แน่นอน
ว่าของข้านุ่มสาวศิลปินแพร่รัชทีวี
รอบนี้เขาก็มานะขนโชว์กันมาชุดใหม่ด้วย
ร้องเต้น entertain จน ได้ใจเลยทีเดียวนะหมายถึงโชว์ชุดใหม่ ในชุด ใหม่
กับชาวมหาสารคามก็ปิดท้ายกับคอนเสิร์ตชุดใหญ่
จากนักร้องหนุ่มขวัญใจชาวอีสานบ้านเห่าไผ่พงศธรค่ะ
เขาจัดเพลงฮิตแล้วก็ทีมแดนเซอร์สุดอลังการ
เรียกเสียงกรี๊ดจากคุณผู้ชมที่มารอกันตั้งแต่ช่วงเย็นเลยทีเดียวค่ะ
มีโอกาสได้มามอบความสุขให้กับพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับ
แต่ว่าไทยรัฐสัญจรก็จะไปหลายๆที่หลายๆจังหวัด นะครับ
ก็เป็นครั้งแรกก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกัน
คงไม่มา ฉันกำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ลงทะเบียน
ไว้ตัวเอากลับไปให้เก็บรักษา แก้แค้นให้เพื่อชาย
เจอเธอที่ไหน อย่าปล่อยเธอลอยนวล มีคำปลอบโยนยังมีคำปลอบใจ มีคำว่าสบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา ก็รู้สึกอบอุ่นนะคะชาวชาวจังหวัดมหาสารคามนะคะ

วันนี้คนเยอะนะฮะทำให้พวกเรานะครับมีความเต็มที่

แล้วก็พี่น้องทั่วประเทศนะครับ

ได้ทุกเวทีทุกเดือนนะครับ